ก็ตอนหลังจาก ดูบอลเสร็จแล้วก็ประมาณก่อนจะออกจากบ้าน
ว่า ไปซื้อของประมาณ ตีสี่ยี่สิบก็เลยมาเปิดกล้อง
ดู ก็ ออกมานอกบ้านเลยแบตหายก็เลยกลับไปดูก็มันหายไป
ตีสี่สี่นาทีครับ คนร้ายได้แบตไปกี่ลูกครับ มูลค่าเท่าไหร่ครับที่เราไปซื้อใหม่ ได้ไปสองลูกครับ ซื้อใหม่ประมาณห้า
ลงไปครับ ครับ ไปแล้ว